เกี่ยวกับ แก๊งทุนจีนสีเทา คราวนี้เป็นเรื่องอะไรอะค้ามนุษย์นะครับอุ้มบุญคุณผู้ชมตำรวจเขาไปจับนวพร เป็นผู้หญิงจีน แปลงสัญชาติเปลี่ยนสัญชาติเป็นคนไทยคุณผู้ชมครับทำแบบนี้มาเป็นสิบปีที่ไหนบ้างที่ไทอืมค่ะ ยที่จีนที่กัมพูชาพอตำรวจไปจับแม่เธอออกฤทธิ์ครับ
นี่เป็นคลิปตอนที่ตำรวจสอบปากคำเมื่อสักครู่
นะนางสาวนวพรอายุห้าสิบสามปีผู้ต้องหาตามหมายจับนี้
เขาหมายจับจากสารอาญาไปข้อหาอะไรบ้าง
ร่วมกันปลอมเอกสารราชการร่วมกันแจ้งความเท็จ
ร่วมการปลอมรอยตราที่ใช้ในการตรวจสำหรับการเดินทางระหว่างประเทศ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ถึงนู่นอะบิ๊กโจ๊กด้วยนะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยบอกว่า
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจาก
จำคดีฆ่านักศึกษาหญิงชาวจีนได้ไหมที่ถูกจับไปเรียกค่า ไถ่ อ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละคุณผู้ชม
เขาขยายผลจากคดีนั้นมาถึงเครือข่ายแก๊งทุนจีนสีเทาจนพบว่า กลุ่มของนางสาวนวพรเนี่ยเป็นคนรับสวมบัตร นะ จ้างผู้หญิงไทยมาอุ้มบุญครับ โดยนางสาวนวพรเนี่ยนะเนี่ย
ชื่อเหมือนคนไทยแต่เป็นคนจีนนะครับเป็นคนทำหน้าที่นำรายชื่อบุคคลต่างด้าว
มาอยู่ในบ้านวิธีการคือยังไงล่ะเบิร์ต
วิธีการคือแจ้งเท็จว่าเป็นญาติเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะ
ย้ายชื่อเข้ามาในทะเบียนบ้านแล้วคราวนี้ออกบัตรชมพู
บัตรชมพูคืออะไรอะจะลืมยังบัตรชมพูคือบัตรประจำตัว
คนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยนะครับ
และการจับกลุ่มครั้งนี้ถือเป็นการจับกลุ่มแก่นำเครือข่าย
ที่ช่วยเหลือคนจีนในการสวมบัตรและอุ้มบุญ
เพื่อให้ทุนจีนสีเทาสามารถประกอบธุรกิจต่าง
เหมือนคนไทยและเข้ามากระทำผิด

จากการสืบสวนของตำรวจยังพบว่านางสาวนวพรเนี่ย
มีสัญชาติจีนและที่ได้รับสัญชาติไทย
มาจากการแต่งงานกับคนไทยแล้วอย่าล้างกัน
แล้วก็มีสามีใหม่เป็นคนจีนมีลูกด้วยกันสามคน
ลูกทุกคนได้รับสัญชาติไทยหมดตามแม่ไง
จากการประสานข้อมูลกับทางการจีนพบว่า
นวพรนี้มีพฤติการเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย
ทั้งในจีนในไทยและกัมพูชาครับ
ปีมาแล้ว ทำอย่างนี้มาสิบปีแล้ว
ยังทำหน้าที่เป็นคนประสานงานอำนวยความสะดวกต่าง
ให้กับกลุ่มทุนจีนสีเทาอีกด้วยครับคุณผู้ชมครับ